ฝรั่งประมาณนั้น

แล้วก็เป็นงานวันฮาโลวีนแบบล้านนา

ถูกต้อง ผีก็จะแบบหลอกเจ้า แร่เจ้าอย่างนี้เหรอคุณ

โอ้เดี๋ยวไปดูกันนี่เป็นการแต่งกายแบบผีหลากหลายรูปแบบ
โอ้โหส่งเสียงเนี่ยนะครับร้องโหยหวนเลยทีเดียว
เป็นส่วนหนึ่งของขบวนแห่ภายในงานประเพณีวันปล่อยผี

หรือว่าที่เรียกแบบให้มันอินเตอร์หน่อยก็ฮาโลวีนล้านนา

แห่มาอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้
ไปยังวัดศรีดอนชัยป่าตึงงาม
โอ้โหในขบวนนี้ก็แบ่งเป็นสามขบวนนะ
มีขบวนขุมนรกขบวนสวงสวรรค์
และขบวนพุทธภูมิหรือว่าโลกมนุษย์
ซึ่งก็มีนักศึกษาและชาวบ้านเข้าร่วมขบวนเนี่ย
กว่าห้าร้อยคนเลยทีเดียวมาแบบยิ่งใหญ่

เพื่อที่จะให้มารับส่วนบุญกุศล

บุญอุทิศส่วนกุศล ไปให้ กับญาติที่ที่ ที่จากโลกนี้ไปแล้วครับแล้วก็ที่วันนี้
ทางภาคใต้ฮ้องว่าประเพณีชิงเปรตนะครับ
แล้วก็ทางภาคอีสานเนี่ยเรียกว่าประเพณี บุญข้าวประดับดิน

แต่ว่าทางภาคเหนือล้านนาเราเนี่ย

เอาล่ะคุณผู้ชมครับสำหรับการจัดงานในครั้งนี้ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ค่ะ
เป็นการสืบเนื่องจากทางวัดศรีดอนชัยป่าตึงงามเนี่ยก็ได้ก่อสร้างอุทยานนรกสวรรค์เสร็จแล้ว
โดยใช้ทุนก่อสร้างถึงสิบหกล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ
ก็จะใช้เนื้อที่กว่าหนึ่งไร่ในการสร้างขุมนรกจำลองรวมทั้งสร้างอุทยานสวรรค์และสร้างสถานที่ประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้าอย่างงดงามอีกด้วยนะครับ
ก็เอาไว้ให้ญาติโยม เข้าไปศึกษาธรรมะแล้วก็ได้เห็นแล้วก็ได้ปลงกับชีวิตไงได้รู้จักถึงโทษของการทำไม่ดี ค่ะ ใช่
ตกตกนรกนะแต่ถ้าทำดีก็ได้ขึ้นสวรรค์
เอาให้เห็นภาพชัดเจนเพราะว่าของแบบนี้เป็นความเชื่อเป็นเป็นนามธรรมแต่ถ้าเห็นแบบนี้เราอาจจะทำให้เรารู้สึกแบบคิดมากขึ้นก่อนที่จะทำอะไร ถูกต้องครับ